ของฝากจากฟากฟ้าที่ข้าก็ไม่อยากได้
อยู่ดีมันลอยมามันหล่นลงมาแล้วมาปึ๊ก
ใส่หน้ากระจกช่วยกันดูหน่อยค่ะว่าของฝากที่ว่ามันคืออะไรคะครับ
โอ้โหอะไรมันตุ๊บลงมาเนี่ยฮะ
คือที่แรกนี้ฉันมองนะหินใช่ไหมแบบมันมันเร็วมากแป๊บเดียวมาก

ไอ้แดงเนี่ยตอนแรกนึกว่าหินอะไรสีแดงหรือเปล่า

แล้วเหตุการณ์นี้นะมันเกิดขึ้นเมื่อตอนเช้าวันที่สิบเจ็ดที่ผ่านมา
เส้นนี้คุณเส้นบรมราชชนนี ช่วงกมที่เก้าสิบแปดอะครับ
แล้ววัตถุอะไรบางอย่างที่มันร่วงตกลงมา ใส่กระจกมันคืออะไรกันแน่ ครับ

ไม่มีนะฮะคือมันไม่ใช่ใต้ทางก่อสร้างรถไฟฟ้าเลย
ใช่หรือถ้าเกิดว่าเป็นใต้ทางก่อสร้างจริงต้องมีแสลนมีป้ายมีอะไรมากันไหมล่ะ
หรือถ้าเป็นเส้นพระรามสองก็จะไม่น่าแปลกใจ
อันนี้เส้นบรมราชชนนานีไม่มีการก่อสร้างนะ
พูดแบบนี้ว่าเส้นพระรามสองไม่น่าแปลกใจนี่มันเป็นตลกร้ายที่จี๊ดเหมือนกันนะคะ
เส้นบรมราชชนนีตรงนี้ก่อน
เจ้าของคลิปเนี่ยเขาบอกว่าตอนนั้นทำอะไรไม่ถูกจริง
ตั้งสติได้นะหักพวงมาลัยชิดซ้ายเลย
นี่ดีนะเนี่ยลูกชายเพิ่งไปส่งมาเมื่อกี้
ถ้าลูกนั่งอยู่ในรถด้วยนี่แล้วกระจกทะลุแตกลงมานี่ไม่รู้จะทำยังไง
ทีนี้พอตั้งสติได้ปั๊บเนี่ยเธอไปเช็คสภาพ
คือเห็นแล้วแหละว่ามันแตกแต่ตอนที่ออกไปดูเนี่ยยังไม่เจอนะ
ไอ้วัตถุที่ว่าน้ำตาลน้ำตาลแดงแดงมันคืออะไร
มันคือน็อตคุณน็อตขนาดเท่าหัวแม่โป้งอะ
ไม่รู้เหมือนกันว่าตกลงมาจากไหนก่อสร้างก็ไม่ได้ก่อสร้าง
ทางก็ไม่ได้ทำรถใหญ่ก็ไม่มี
ไม่รู้ไงคะว่ามันมาจากไหนแล้วจะเรียกใครให้รับผิดชอบได้

เปลี่ยนกระจกบานหน้าทั้งแผ่นแหละ
ตอนนี้ให้ประกันดำเนินการอยู่นะคะ

บอกว่าจริงไม่อยากให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นกับใครเลย
นี่ตกใจมากนะพยายามประคองสติ
ก็ถือว่าเป็นข่าวซวยแล้วกันที่โดนแบบนี้
แล้วถ้าเกิดว่ามันทะลุมากระจกแตก
มาโดนคนขับหรือมาโดนคนนั่ง

ดังนั้นนี่ขนาดเธอบอกว่าตอนขับรถเนี่ยก็มีสติไม่ประมาทแล้วนะ

อุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลาจริงค่ะคุณผู้ชม